เพลงสะพ้ายนายกก็ต้องให้หลิวอาจารยา ยิ่งนานยิ่งแซ่บความสวยไม่
ดสวยแบบหลุดโค้ง แบบไม่มีอะไรมากั้นนะคะที่อวยขนาดเนี้ยจะบอกว่าไม่ได้มีแต่ความสวยแต่ยังมีความตลกด้วยไปดู ขออภัยเธอชื่ออะไรบอกที ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
ไม่ยั้งไปโดนตัวไหนมาบอกกันก่อน